จากการตัดสินคดีฆ่านักท่องเที่ยวที่เกาะเต่าสุราธานีนะครับ
ตอนนี้เองเราจะไปดูบรรยากาศที่ชาวพม่าฝั่งตรงข้ามชายแดนสังขระบุรี
จังหวัดกาญจนบุรีก็ออกมารวมตัวกันประท้วงคำตัดสินกันอีกครั้งนะครับ
บริเวณหน้าด่านเจดีสามองค์อีกรอบแล้ว
รายละเอียดนั้นติดตามได้จากคุณสมชายทองผาภูมิพรทวีนะครับ
รายงานจากอำเภอสังขระบุรีจังหวัดกาญจนบุรีสวัสดีครับ

สวัสดีครับผมสมชาย ทองผาภูมิพรทวีนะครับครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ ประจำอำเภอสังขละบุรีครับ
ครับตอนนี้นะครับขณะนี้ก็มีชาวบ้านนะครับ
มาชาวบ้านของเมียนมามารวมตัวประท้วงกัน
ที่ด่านพระเจดีย์สามองค์นะครับ หมู่เก้าตำบลหนองลูอำเภอสังขะนะครับ
จังหวัดกาญจนบุรี มีมาประท้วงประมาณสองร้อยกว่าคนนะครับ

แล้วก็พร้อมเครื่องเสียงทรโขงครับต่างประกาศนะครับว่า
เราไม่ยินยอมนะครับเราจะไม่ยอมนะครับ
บอกว่าสองนักโทษนั่นเป็นคนบริสุทธิ์นะครับ
และผมเองก็ได้สอบถามไปแล้วว่า
ถ้าบริสุทธิ์แล้วจะต้องทำยังไงมั่งเอ่ยนะครับ
เขาบอกว่า ถ้าไม่ได้รับคำตัดสินตรงที่เป็นที่น่าพอใจนะครับอ่า
ไม่ได้รับคำตอบที่น่าพอใจเขาจะประท้วงตรงนี้ตลอดครับ

และการดูแลเรื่องของความปลอดภัยดูแลความสงบเรียบร้อย
เจ้าหน้าที่ฝั่งไหนมาดูแลยังไงบ้างครับ
ครับเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยนะครับนำโดยท่านพันเอกเฉลิมชัยนะครับ
รองผบชกรเก้านะครับได้สั่ง ร้อยโทไพฑูรย์นะครับ
นะครับ และก็ พันตำรวจโทจิรชาติล่มสายหยุดนะครับ อืมครับ
รองผกตมจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ได้สั่งการมาที่
หัวหน้าด่านจุดผ่านแดนพระเจดีย์สามองค์ครับนำโดย อ่า
หัวหน้านะครับจ่าสิบตำรวจปกรณ์นะครับ โสพรมนะครับ
และ จ่าสิบตำรวจชาวพลศรีจันทร์นะครับ และอีกท่าน
หนึ่งครับดาบตำรวจชาญสิทธิ์ชัยลักษณ์นะครับ ทั้งสาม
เจ้าหน้าที่นี้เป็นตมนะครับคอยปฏิบัติหน้าที่มาได้หลาย
วันแล้วครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ประท้วงครับตอนนี้เจ้า
ที่ตมนะครับ ก็ยังไม่สามารถให้นักท่องเที่ยวเดิน
เขาออกได้นะครับ เกรงความปลอดภัยนะครับ ครับ ครับ ตอนนี้
ท่าทีของผู้มาชุมนุมมีการเรียกร้องหรือว่าจะยื่น
หนังสือจากใครมีการยื่นข้อเสนอมาบ้างไหมครับ ครับตอนนี้
มีแต่ข้อเรียกร้องครับยังไม่มียื่นเสนอนะครับมี มี ครับ
การโห่ร้องนะครับเสียงดังมากแล้วก็เอ่อ แล้วก็ส่วนเรื่อง
แรงงานนะครับวันนี้แรงงานฝั่งนู้นไม่ไม่ขึ้นมาทำงาน
กันอยู่นะฮะครับครับเขาบอกว่าจะรวมตัวชุมนุมกันไปเ
หรือนานแค่ไหนครับคุณสมชัย ครับแต่ที่ผมสอบถาม
มาบอกว่าเอ่อ สอบถามมาว่าเขาว่าเอ่อเราจะไปจะประท้วงอย่างนี้
ตลอดไปจนกว่า มีจากรัฐบาลไทยที่ว่าเป็นที่น่ายินยอม

ครับคุณสมชายก็คงยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่น